พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะครับโอ้โหหวั่นใจกันเหลือเกินนะคะ
ว่าจะซ้ำรอยเหมือนกับคดีน้องชมพู่การหายตัวไปครั้งนั้นหรือเปล่านะคะ
มุกดาหารน้องวัยหนึ่งขวบสามเดือนเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
คุณผู้ชมหายออกจากบ้านไป ไม่มีใครรู้ชะตากรรม
สุดท้ายแล้วต้องแจ้งตำรวจกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านค่ะ
รวมตัวกันแบบนี้เดินเท้าหาน้องผู้หญิงคนนี้
ขวบกับสามเดือนน้องชมพู่กี่ขวบนะคะสี่ขวบ สามสี่ขวบนะ
นั่นน่ะขนาดโตกว่านะคะคุณผู้ชม
แล้วเด็กขวบกับสามเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตำรวจสพปางศิลาทองค่ะนี่ค่ะประสานกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านนะคะ
นำกำลังไปหาน้องคนนี้ที่หายออกไปจากบ้าน
ในพื้นที่บ้านอุดมทรัพย์ตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทอง
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเห็นไหมเมื่อสักครู่
พอไปถึงตำรวจไปสอบปากคำคุณแม่ก่อนเลยชื่อว่านินรัฐอายุสามสิบแปดปีนะคะ
คุณแม่บอกว่าคือตอนแรกคนในบ้านออกไปทำงานกันหมดเลย
ก็เลยปล่อยให้ลูกสาวชื่อว่าน้องเมย์หนึ่งขวบกับสามเดือนอยู่กับคุณยาย
ตอนเย็นกลับมาก็คือแบบนี้ปกติเลยนะคะเอาแต่ว่าครั้งนี้แปลก
เรียกน้องเมย์เรียกเท่าไหร่น้องก็ไม่ตอบอ้าวน้องหายไปไหนก็เลยเดินเท้าเนี่ย
ออกเดินตามหาไปทั่วเลยนะคะยังไงก็ไม่พบยังไงก็ไม่พบ
ชาวบ้านมาช่วยอีกแรงหนึ่งก็ไม่พบค่ะตัดสินใจไปแจ้งตำรวจเลย
ตำรวจสพปางศิลาทองนะคะตำรวจกับอาสากู้ภัยรวมกว่าสามสิบนาย
ปูพรมค้นหาทั่วหมู่บ้านใช้เวลาสักประมาณกว่าสองชั่วโมง
ชาวบ้านมาแจ้งบอกว่ามีคนไปพบน้องเมย์
เดินอยู่บนทางลูกรังห่างจากบ้านพักไปสักประมาณสามกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบนี่ค่ะหนึ่งขวบกับสามเดือน
ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก ใช่เจอแล้วนะคะเจอแล้วค่ะ
น้องเมย์หายไปเจอแล้วย้ำอีกรอบหนึ่งเอาให้สบายใจกันก่อนแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมนะคะแล้วตรวจสอบตามร่างกายสิลูก
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะอ่าทีนี้หลายคนอ่า
นี่ไงกำลังจะบอกหลายคนตั้งข้อสังเกตเดินไปยังไงอะ
สามกิโลเดินไปยังไงอะลูกขวบกับสามเดือน
ตำรวจก็สงสัยเหมือนกันนะคะแต่ว่าแม่บอกว่ามันจบแล้ว
เจอลูกฉันก็คือจบแล้ว แต่ก็สงสัยใช่ไหมคะ แต่สงสัยอะ
แต่แม่บอกว่า สามกิโลเมตร กิโลเมตรเลยนะ ต้องมีผู้ใหญ่พาไปหรือเปล่า
ใช่ไหมนั่นสิคะแต่ว่าคุณแม่บอกว่าไม่ติดใจนะคะ
ในเมื่อได้ตัวลูกกลับมาแล้วก็สบายใจแล้วนะคะ
หลังจากนี้ก็จะดูแลลูกให้ดีมากกว่านี้ ดีแล้วครับ
เด็กหายไปสามกิโลเนอะ